คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากนะคะ
แปด ปีบุกไปที่ห้องนอนของคู่อริที่ชื่อว่าในแชมป์ ไปถึงห้องนอนเขาเลยนะคะ ครับ
จนเขาตายคาห้องนอน หลังจากยิงเขาเสร็จเดินออกไปอย่างใจเย็น
เรียกแท็กซี่กลับบ้านแล้วไปกบดันอยู่ในบ้าน
คือตำรวจไปล้อมที่บ้านนะคะเพื่อที่จะจับแต่เขาไม่ยอมมอบตัว
ไม่ยอมให้จับยิงใส่ตำรวจด้วยเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะตำรวจสอนอทุ่งสองห้องพร้อมด้วยหน่วยอรินทราช
ปิดล้อมค่ะ เพื่อจะจับกลุ่มในเบนซ์หรือนาย ครับ
หรือนายทศพรพ่วงเรืออายุยี่สิบหกในแชมป์เนี่ยเป็นพนักงานทำความสะอาด
บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งยิงไปหกนัดจนในแชมป์มาตายคาห้องนอน
แล้วเนี่ยหนีมาซ่อนตัวที่บ้านหลังนี้
ซอยพหลโยธินหกสิบสองแยกยี่สิบเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีนะคะ
อย่างที่เห็นในภาพคือตำรวจใช้ความพยายามในการล้อมจับ
คุณผู้ชมคะตั้งแต่เช้ามืด
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานมาคุมการปฏิบัติงานด้วยตนเองเลยนะคะ
แล้วก็มีกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราชมาสนับสนุน

ไม่ยอมมอบตัวไม่ยอมให้จับ ครับ

จนสุดท้ายเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ต้องใช้โดรนขึ้นบิน ครับ
เพื่อดูลาดเหล่านี่นะคะบังคับโดรนอยู่
คือเจ้าหน้าที่ต้องระมัดระวังค่ะเพราะว่าเบ้นอยู่ในบ้านไม่ยอมออกมา
ไม่ยอมมอบตัวยิงใส่ตำรวจแล้วเดินวนไปเวียนมาอยู่ในบ้าน
คือพกอาวุธแบบพร้อมยิงตลอดเวลานี่เอาโดรนขึ้นบินแล้วนะคะ
จนช่วงเวลาสักประมาณสิบโมงครึ่ง หน่วยอรินทราชนำกำลังบุกขึ้นไป ครับ
ชาร์จตัวค่ะ นี่ค่ะ นี่นะฮะ ได้มาแล้ว
เบ้นเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ชั้นสองของบ้าน โอ้โห

ก็เจอปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดตกเกลื่อนพื้นห้องเลยนะคะ
นำตัวเบ้นส่งโรงพยาบาลก่อนค่ะ
เพราะว่าได้รับบาดเจ็บตอนที่เจ้าหน้าที่ล้อมจับ
คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการล้อมจับเบ้นเนี่ย

การจับกลุ่มก็สืบเนื่องจากตีสองคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจภูทรทุ่งสองห้องได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายในบ้านหลังหนึ่ง
ในซอยร่วมใจพัฒนาถนนกำแพงเพชรหกหลักสี่กรุงเทพ
เป็นชุมชนรั้วติดกับกองกำกับการสุนัขตำรวจ

พบศพนายทศพรพ่วงเรืออายุยี่สิบหก
หรือในแชมป์เสียชีวิตอยู่บนที่นอน
สภาพศพคือใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินไม่ใส่เสื้อ
ถูกยิงเข้าแก้มซ้าย หลังศีรษะ อกซ้าย ไหล่ซ้าย
สีข้างลำตัวขวาและต้นขาซ้ายดูสิคะ ครับ
นัดค่ะ มีบาดแผลด้านหน้าสามแผลด้านหลังสองแผล
ข้างเตียงมีหม้อต้มน้ำใบกระท่อม
มีหัวกระสุนตกในที่เกิดเหตุตั้งแปดนัดนะคะ
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกเกลื่อนห้องนับได้สิบปลอกค่ะ
พ่อกับแม่ของผู้ตายคือร้องไห้แทบขาดใจ
บอกว่าตอนเกิดเหตุนอนอยู่บนชั้นสอง
ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดรีบมาดูลูกชายอ้าว
ลูกชายนอนตายไปแล้วอะค่ะก็เลยไปดูกล้องวงจรปิด ครับ
โอ้โหเห็นพฤติกรรมของในเบ้นทุกอย่าง
เบ้นเนี่ยนะนั่งแท็กซี่เขียวเหลือง
มาที่กองกำกับการสุนัขตำรวจ เดินข้ามกำแพง ครับ
ข้ามไปบ้านหลังที่เกิดเหตุที่แบบด้านหลังติดกับแฟลต์ตำรวจแล้วค่ะ
อันนี้ตอนที่มา อ่า นั่งแท็กซี่มาแท็กซี่เขียวเหลือง
โอ้โหแล้วเดี๋ยวจะเดินข้ามกำแพง
อันนี้แท็กซี่เข้ามารอสงสัยบอกให้รอแล้ว
ใช่แท็กซี่ก็คงไม่รู้หรอกว่าจะมาทำอะไรใช่ไหม
เดินตรงเข้าไปแล้วคือเข้าไปถึงห้องนอนเขาเลยนะ
ไปถึงห้องนอนผู้ตายเขาเลยนะคะแล้วก็หน่ำยิงอะค่ะโอ้โห
พอยิงเสร็จก็ขึ้นแท็กซี่กลับบ้านไป
อันนี้ตอนที่มาถึงบ้าน ใช่ค่ะตอนที่มาถึง
แต่ว่าที่เมื่อสักครู่นี้จะเห็นตอนที่เขาเดินกลับมาขึ้นแท็กซี่
ใช่ที่แท็กซี่ถอยหลังแล้วก็จอดรออยู่ค่ะ

ก็คือแม่ของผู้ตายบอกว่าพอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดอะไรต่างเนี่ยนะ
ก็รู้เลยว่าคนก่อเหตุก็ต้องรู้จักกับลูกชายเป็นอย่างดีอะ ครับ
ก็เลยให้ข้อมูลอย่างละเอียดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นี่นี่อันนี้ตอนยิงเสร็จแล้ว เสร็จค่ะก็กำลังจะขึ้นรถ
แล้วกลับไปกบดานอยู่ที่บ้านของตัวเอง
อันนี้ภาพต่างเหล่านี้นำมาซึ่งการแกะรอยแล้วตำรวจก็ไปล้อมบ้านเลย
โอ้มีเดินออกมามีเสยผงเสยผมแล้วขึ้นรถ
คือแบบ ไป กระหน่ำยิงเขาตายคาห้องนอนอะนี่ยิงเขา ตายไปแล้ว

ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนี่นะฮะ
บ้านพักติดกับรั้วของกองกำกับการสุนัขตำรวจเลย

เพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลย
เราสำรวจพื้นที่เนี่ยพบว่า บันไดที่เบนส์คนร้ายใช้ปีนข้ามรั้ว
เดินมาที่ห้องนอนของแชมป์ผู้ตายเนี่ย

ปีนข้ามรั้วข้ามกำแพงได้เป็นบันไดนี้นะครับ
ไปถึงไปถีบประตูห้องเขา
พังเป็นรู นี่โอ้โหอันนี้ไม่รู้แล้วมั้งคุณเขียนมา
สอน อันนี้พังทั้งประตูเลย ค่ะ
โอ้โห พ่อของแชมป์ผู้ตายนะครับ
พ่อบอกว่าเมื่อตีหนึ่งเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วลูกชายเนี่ยร้องเรียกชื่อเบ้นเบ้นเบ้น

พ่อก็รีบลงมาดูที่ห้องลูกชาย มาถึงเนี่ยลูกชายถูกยิงนอนจมกองเลือดไปแล้ว
มารู้ว่าคนก่อเหตุก็คือเบ้นเพื่อนสนิทของลูกชายนั่นแหละ
ซึ่งเคยอาศัยอยู่ในชุมชนแถวนี้ ก่อนจะย้ายไปอยู่ที่บ้านที่คลองสองลำลูกกา
แต่ยังไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำแต่เมื่อครึ่งเดือนก่อนเนี่ยนะเบนส์เนี่ย
ยังมานั่งเล่นอยู่ที่บ้านอยู่เลยไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกับลูกชาย
ถึงมาทำกันขนาดนี้ ส่วนเมื่อคืนก่อนจะเกิดเหตุ
หลานสาววัยหกขวบก็คือลูกสาวของแชมป์ผู้ตายเนี่ย
พ่อของแชมป์เนี่ยบอกว่าเขามานอนที่บ้านด้วย
ถ้าปกติเนี่ยจะชอบมานอนที่ชั้นล่างกับพ่อ ดีนะเมื่อคืนเนี่ย ค่ะ
ขึ้นไปนอนอยู่ ข้างบน กับ ตากับ ยาย ไม่อย่างนั้นเนี่ยถูก ยิงตายตามพ่อไปแล้ว ก็หน้าแท็กซี่เข้า มาเขา ก็เปิดอ้อม
นี่นะฮะเช่นเดียวกับแม่ของผู้ตายนะฮะอันนี้น่าจะเป็นปู่เป็นย่า
นี่นะฮะหลานสาวเนี่ยขึ้นไปนอนกับปู่กับย่าพอดี
ส่วนแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกโอ้โหบอกไม่รู้อะไรเนี่ยคือในเบนส์เนี่ย
ทำไมมายิงลูกแม่กันในขนาดนี้โอ้โหเป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบปีนะ
นี่อยู่ดีอะไรเนี่ยมายิงกันตายอย่างนี้
แม่ก็คิดว่าเขาพังประตูเฉยไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงปืน
นั่นแหละก็วิ่งลงมากับพ่อ วิ่งลงมากับพ่อเพราะแต่ว่าเขานอนถูกยิง
เขานอนนิ่งไปแล้วแม่อยากจะถามว่าทิ้งเขาทำไมเป็นเพื่อนกันยิงกันทำไม
ทำไมต้องมายิงกันแบบนี้ แม่อยากถามเหมือนกัน ทั้งๆที่เขามากินมานอนกันอยู่
ก็มากินมานอนในบ้านแทบแทบจะทุกเดือนใช่ไหมครับได้ เขามาบ่อยจ้ะ
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ได้กล้องวงจรปิดมาหลายจุดเอาลองไล่ดูหน่อยนะฮะ กล้องวงจรปิดก่อนและหลังเกิดเหตุทั้งหมดนะฮะ
ตอนตีหนึ่งกับอีกสิบแปดนาทีนี่ฮะเบนส์นี่อยู่ที่บ้านตัวเองก่อนเรียกรถแท็กซี่มารับนะ
นู่นเห็นไฟรถแท็กซี่ไหมฮะ เรียกแท็กซี่มารับ แล้วก็เดินไปขึ้นแท็กซี่นะ
ก็ออกจากบ้านไปนี่คือออกไปเพื่อจะไปก่อเหตุ ไปหาแชมป์ จากนั้นอีกสามสิบหกนาทีนะฮะ ค่ะ
อันนี้ตอนที่ไปถึงที่ที่บ้านของแชมป์แล้วนะครับแท็กซี่คันนี้นะฮะตีหนึ่งห้าสิบสี่นาที
เดินเข้าไปยิง ก็คงบอกแท็กซี่ให้รอนั่นแหละ แท็กซี่เขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ค่ะเขาก็ไปถอยรอเนี่ย นี่จอดรอสักพักหนึ่งเบนส์
เดินออกมา นี่เสยผมหน่อยนึงหันซ้ายหันขวา มีเป้สะพายหลังด้วยแล้วก็ขึ้นรถ
ก็ให้แท็กซี่กลับไปส่งที่บ้านที่เดิม นี่นะฮะ ก็ไปส่งที่บ้านนะครับ
คือตอนที่ลงจากรถเนี่ย ดูแบบ โอ้โหดูท่าทางลุกลี้ลุกลนอะเห็นไหม
มองมองมีเสยผมมองตีหนึ่งกว่าเกือบตีสอง
เหมือนระแวง เหมือนระแวง เปิดประตูรั้วที่หน้าบ้าน
แล้วก็เข้าไป แท็กซี่ก็ไปละ ส่งเสร็จ นี่เห็นไหมมองใหญ่เลยกว่าจะเข้าบ้านได้
โอ้โหปกติคนมาแม่แล้วจะมองอะไรขนาดนี้เห็นไหม มองอยู่นานนะฮะ ค่ะ
เหมือนกับจะกลัวว่าเอ๊ะเขาจะรู้เรื่องหรือยังทางนู้น ก็ยิงขนาดนั้น

นี่ฮะแล้วนี่ฮะเข้าไปไม่กี่วินาทีเปิดประตู เดินออกมาจากบ้าน
นี่ เดินไปปากซอยในมือเหมือนกับถืออะไรบางอย่าง
นี่แท็กซี่เพิ่งเพิ่งกลับรถแล้วออกไปเห็นไหมฮะ
เหมือนกับเปิดเสื้อขึ้นมาเพื่อเอาวัตถุในมือเนี่ยเสียบลงกางเกงด้วย
ซึ่งตอนนั้นแน่นอนว่าแถวนั้นเนี่ยชาวบ้านเขานอนกันหมดแล้ว
ไฟฟืนนี่ปิดหมดแล้ว แล้วก็เดินมาเข้าบ้าน
เดินกลับมาเข้าบ้าน อันนี้ก็ตีหนึ่งห้าสิบเก้าแล้ว
จนนู่นแล้วฮะตีสี่สองนาที เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
ตีสี่สองนาทีนี่อันนี้ตอนเดินเข้าบ้าน
ตอนตีหนึ่งห้าสิบเก้าเอาขอดูตีสี่สองนาทีหน่อย
นี่มากัน เยอะแล้วหน้าบ้าน ชุดสืบสวนมาแล้ว อื มค่ะ
อ่านี่ต้องแบบระวังเพราะว่ารู้ว่าเบ้นมีปืน ใช่ค่ะ
พี่สาวพี่เขยของเบนส์นะ มากับตำรวจสอนอทุ่งสองห้อง
หลังจากได้รับแจ้งแล้วว่าเบนส์เนี่ยไปยิงเขาตายมา
ชุดสืบสวนก็ให้พี่สาวกับพี่เขยเนี่ยเข้าไปในบ้านก่อน
เพื่อไปเกลี้ยกล่อมน้องชายให้ออกมามอบตัว
ชุดสืบสวนก็รออยู่ข้างนอกนี่นี่เห็นไหมฮะ
บอกให้ไปเจรจาเกลี้ยกล่อมกันก่อน

พี่สาวกับพี่เขยของเบนส์เข้าไปสองนาที
ปรากฏว่าเบ้นยิงขู่ฮะ

ยิงขู่ใส่นัดหนึ่งพี่สาวพี่เขยต้องวิ่งออกจากประตูบ้าน
พี่สาววิ่งออกมาก่อนวิ่งออกมาจากประตูบ้านพี่เขยยังอยู่ในบ้าน
แล้วเดี๋ยวดูนะอันนี้พี่สาวเขาออกมาแล้วนะถูกยิงขู่ไปนะ
นี่นี่เห็นไหมฮะแว๊บ
พี่เขยเขาถือไฟฉายเข้าไปเนี่ยเขาส่องแสงแว๊บออกมา
ถามว่าทำอะไรเขาบอกว่า เขาต้องการทำให้เบนส์เนี่ยตาลาย
ยับยั้งไม่ให้ยิงสวนออกมาอีก
อ่านี่นะฮะ อันนี้เป็นตอนที่ ที่มาถึงนะฮะ
แล้วชุดสืบสวนนะกับพี่เขยแล้วก็พี่สาวของในเบนส์
ก็เลยต้องถอยออกมาฮะแต่ตอนนั้นทางพื้นที่
คือสอนอทุ่งสองห้องเนี่ยเขาประสานไปยังตำรวจนครบานแล้ว
ต้องขอกำลังอรินทราชแล้วฮะ จนกระทั่งนี่แหละฮะ
ช่วงสายสายประมาณสิบโมงเช้า ถึงไปคุมตัวออกมาได้
แต่กว่าจะคุมตัวได้ยิงออกมาตลอดใช่ไหม ใช่ค่ะ
เหมือนที่ดูตอนแรก เจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็ตอบโต้ยิงสวนใส่ไปนัดหนึ่งด้วยนะฮะ
กระสุนนี่นัดเดียวแต่เฉียวแขนอืม
เฉียวแขนกับใบหูข้างซ้ายของเบ้นจนบาดเจ็บ โอ้โหนี่ฮะกว่าจะจับได้
นั่นน่ะสิคะ ทีมข่าวของเราคุยกับเพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหไอ้เบ้นคนนี้คลุ้มคลั่งบ่อยมาก หรือฮะ
จนต้องโทรบอกพี่เขยของเบ้นซึ่งเป็นตำรวจอยู่สอนอทุ่งสองห้องให้มาดู
พี่เขยเป็นตำรวจด้วย เป็นตำรวจแล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าเบ้นเนี่ยเหมือนกับอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวพ่อแม่อยู่ต่างประเทศ
ครับแล้วก็รู้จากพี่เขยว่าเหมือนกับมีลูกคนนึงภรรยาเก่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะอืม
คือเพื่อนบ้านบอกว่าเบ้นเนี่ยนะอารวาสทีไรทุกคนต้องปิดบ้านอะ ครับ
ไม่มีใครกล้าออกมาเบ้นเคยใช้ธนูยิงใส่เพื่อนบ้าน เฮ้ย
บ้านของคุณเพชรอะที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่ายังเคยโดนเลย นี่นี่
เนี่ยเกือบโดนตัวเคยแจ้งตำรวจตั้งหลายรอบค่ะเมื่อวานก่อนเกิดเหตุเขาก็เห็นตอนเบ้นเรียกแท็กซี่
เดินเข้าไปยิงดีไม่ไม่ไม่โดนคน เขามีธนูด้วยเหรอครับ มี
เขาเก็บไปหมดแล้วเพราะชุดนั้นมาเขาเก็บของเก็บอะไรไปหมด
ธนูสี่ห้าอัน ธนูแล้วลูกมันเป็นลูกเหล็กอะ ปลายคมๆอะ
เพื่อนบ้านอีกคนบอกว่าเมื่อวานนี้เบ้นเดินมาหาเรื่องที่หน้าบ้าน
หรือฮะ มาโวยวายโวยวายหาว่าเขาขโมยลูกไปอืม
แต่พอได้ยินหมาเห่า เบ้นก็บอกว่านั่นไงลูกกูอ้าว
เพื่อนบ้านเลยบอกเบ้นป่วยหรือเปล่า อืม
ทางจิตหรือเปล่าก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีราวด้วยนะคะ
รู้อีกทีอ้าวไปฆ่าคนตายเลย พี่เขยของเบ้นค่ะ
ก็บอกทีมข่าวว่าเบ้นป่วยค่ะครับ
มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทห้าปีกว่าแล้ว
ครอบครัวพาไปรักษาแต่เบนไม่ยอมกินยา
เลยคลุ้มคลั่งบ่อย ก็เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เมียเลิก
เมียก็พาลูกสาววัยสามขวบไปด้วยเหมือนกับเบ้นฝังใจเรื่องลูก
ครับ ก็คงเหมือนกับที่เพื่อนบ้านบอกอยู่ดีไปหาเรื่องเพื่อนบ้านว่า
เอาลูกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแล้วไม่ใช่
เบ้นก็เลิกกับเมียใช่ไหมเมียก็พาลูกไปดูแล
เมื่อคืนนี้อาจจะคลุ้มคลั่งแล้วหลอนคิดว่าในแชมป์ฆ่าลูกสาว
เลยไปยิงในแชมป์ถึงบ้าน ถ้ามันเป็นแบบนี้ จริงมันเกินไปนะเฮ้ย เฮ้ย
เขาต้องมาตายเพราะเรื่องอย่างนี้เหรอ ตายเพราะหลอนแล้วเข้าใจผิดอย่างเงี้เหรอ
คือลูกสาวไม่ได้มีใครฆ่านะลูกสาวเบ้นอะ
คือเมียเลิกแล้วเอาลูกสาวไปเลี้ยง โอ้โหแล้วไม่มีอาการคลุมคลั่งแต่ไม่กินยา
ไม่กินยาแล้วแชมป์เนี่ยสนิทกันมาเป็นสิบกว่าปี
แต่บุกไปหาแชมป์ถึงห้องนอนแล้วยิงเขาตาย โอ้โหแต่ โหครอบครัวปล่อยไว้อย่างนี้นะ
ทั้งที่รู้ว่าไม่กินยาแล้วมันเนี่ยแล้วไปยิงเขาตายดื้ออย่างนี้หรอ
พ่อแม่แชมป์ที่เขาร้องไห้กันแทบขาดใจอะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดเทวสุนทรค่ะเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพของในแชมป์
คนก็มาไว้อาลัยกันนะคะ พี่เขยกับพี่สาวของเบ้นที่เป็นผู้ก่อเหตุอะ
ครับ มาคุยกับพ่อแม่แชมป์มากราบขอขมาแล้วก็มานั่งคุยกัน
เบ้นนี่ยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะคะเพราะตำรวจยิงใส่แล้วก็บาดเจ็บใช่ไหม
ครับแต่ตำรวจก็อายัดตัวเพื่อดำเนินคดีต่อค่ะโอ้ตายแล้ว
แต่ก็ไม่แน่ใจเรื่องอาการป่วยทางจิตทางประสาทนะเดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะ
แล้วถ้าเกิดเป็นความหลอนเข้าใจผิดจริงอะทำไมแชมป์จะต้องมาซวยโดนยิงตายแบบเนี้ย
แล้วมันก็เหมือนกับหลายเหตุการณ์ที่เราคุยกันอะใช่ไหมจุดเริ่มต้นมันย้อนมาก็โอ้โห
ครอบครัวก็รู้แหละ ค่ะ ว่าเขามีอาการอย่างนี้ รักษาอยู่แต่ไม่กินยา ดูสิ
แล้วก็คลุมคลั่งอยู่อย่างนี้แล้วก็เนี่ยฮะไปยิงคนตาย ค่ะ